การต่อไปนี้นะฮะคุณผู้ชมไปอยู่ในร้านที่ขายโทรศัพท์มือถือ
ผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวก็ดีนะ

เสียบแทนของจริงแล้วก็เอาของจริงออกไปจากร้านเขา

นี่ก็เป็นช็อปขายมือถือแหละ

อันนี้คือคลิปจากกล้องวงจรปิดนะครับ

เขาบอกว่าต้องการจะให้ช่วยกันแชร์ภาพนี้
แจ้งบ่อแสคนร้ายหน่อยผู้หญิงคนนี้ครับ

ตั้งแต่วันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมา
เนี่ยครับใส่เสื้อสี ออกฟ้าๆ เขียว อ่าถอดถอดถอดแล้ว
แว่นสะพายกระเป๋าสีชมพูแบบนี้นะครับ

ก็เดินเข้าไปนะฮะ

ทำทีไปเดินเลือกซื้อโทรศัพท์ก่อนจะหาโอกาส
เอาโทรศัพท์มือถือปลอมที่เตรียมมาเนี่ย

อันนี้คือหน้าตาชัดเจนมาก ค่ะ

มูลค่ากว่าสามหมื่นบาทนะฮะ

ใครแจ้งเบาะแสก็แจ้งได้ที่ตำรวจนะครับ